ทีเนี่ยจะได้เอาไปรักษาอาการป่วยของตัวเอง ซึ่งตอนแรกนี่นะคะเจ้าตัวอ้างบอกว่าจำไม่ได้ เบลอช่วงนั้นอาจจะเบลอยาอยู่จำยอดเงินไม่ได้ก็เลย บอกสื่อออกไปว่าได้มา ห้าหมื่น บาท จากที่ตัวเลขช่วงแรกนะคุณตัวแรกตัวเลขแรกเนี่ย ห้าแสนบาท อ่า แต่เรื่องไม่จบง่ายๆแบบนั้น ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อันนี้ภาพตอน ที่เขาสบายดี อ๋อค่ะ